แต่ว่าเหตุการณ์นี้คือกลายเป็นว่ายิ้มไม่ออกเลยครับ
เพราะว่าที่สมุทรปราการเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นอีกแล้ว
คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนยิงวินมอเตอร์ไซค์ฮะ
แล้ววินมอเตอร์ไซค์ที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนทะลุมือนะครับบาดเจ็บ
วันนี้คนก่อเหตุเข้าพบตำรวจเขาบอกว่าต้องทำแบบนี้เพราะป้องกันตัวฮะ
ดูครับนี่คือวงจรปิดจังหวะที่คนขี่มอเตอร์ไซค
ซึ่งเป็นวินรับจ้างเขาวนรถตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะ
ฝั่งคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนคันนั้นลูกศรสีแดงชี้
เขาหยิบปืนออกมาแล้วยิงเห็นไหมฮะจังหวะนี้ยิงมาแล้ว
คนเจ็บคือวนรถแล้วล้มครับคือกระสุนเข้าด้วยนะครับ
นี่คือภาพหลักฐานจากวงจรปิดครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าตลาดแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายบางพลีหนามแดงที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
รถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บเนี่ยขี่มาจากฝั่งบางพลีแล้วจังหวะที่กลับรถมาเหมือนเขาตะโกนด่า
ก็โดนยิงครับนี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
สักหกโมงเย็นตำรวจโรงพักบางแก้วในพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ข้างๆมอเตอร์ไซค์ก็มีรอยกระสุนอยู่สี่รูด้วยกัน
แล้วก็มีหัวกระสุนตกอยู่ด้วยบริเวณที่พักเท้าหนึ่งหัวนะครับ
มอเตอร์ไซคันนั้น คนเจ็บ คนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้คือ
นายภูมิสิทธิ์อายุห้าสิบสองปีถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ครับ
โดนเข้าไปฝ่ามือข้างซ้ายทะลุหนึ่งนัด แต่ยังคงชูสองนิ้วยังสู้ได้อยู่นะครับ
เจ้าตัวเนี่ยโดนกระสุนทะลุฝ่ามือไม่พอข้อเท้าขวากระสุนฝังในอีกหนึ่งนัด
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คนเจ็บบอกว่าเขาวิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อนจะโดนยิง
ทะเลาะกันกับคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนเนื่องจากโมโหครับ
คือคนขับรถตู้เนี่ยขวางทางเข้าออกหมู่บ้าน
มันจะมีภาพก่อนหน้านั้นที่มันจะเป็นภาพเหมือนกับรถตู้เนี่ย
ขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วมีมอเตอร์ไซค์ขับตามมา
เดี๋ยวลองไล่ดูไปพร้อมๆกันนะครับก็จะเป็นภาพจากวงจรปิดเหมือนกัน
เนี่ยฮะจังหวะนี้ เหมือนกับมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทะเลาะกันอีกครั้งตรงหน้าตลาด
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็โดนยิง รถตู้เขาขับเข้ามาครับในหมู่บ้าน
แล้วเหมือนกับว่าจอดขวางทางเข้าออกมอเตอร์ไซค์ก็เลยโมโห
หลังจากนั้นก็เลยทะเลาะกันจุดนี้แล้วก็ไปมีเรื่องกันอีกต่อเนื่องนะฮะ
ทะเลาะกันขับรถไล่ตามถึงจุดเกิดเหตุมันบานปลายถึงขั้นยิงกัน
มาแล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อนที่จะไปโดนยิง
คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามความคืบหน้าทางคดีครับ
ไปเจอตัวคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนแล้วชื่อว่านายสัมพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
ผู้ชายคนนี้ครับเดินทางมอบตัวกับตำรวจโรงพักบางแก้ว
จริงเข้ามาตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับ และคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนคนนี้
เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเรื่องเขาขับรถไปส่งนักเรียนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ไม่ไกลจากจุดที่เขายิงวินมอเตอร์ไซค์ฮะเขาไม่รู้ทางก็เลยจอดถามรอปภ.
จุดนี้ครับ เข้ามาหมู่บ้านเอ๊ะต้องไปทางไหนก็เลยจอดรถถาม
จังหวะที่ถามทางเนี่ยเขาบอกเลยว่าพี่ไปดูได้เลยนะผมถามไม่นาน
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซคู่กรณีเนี่ยขี่ตามมา แล้วก็มาบอกว่าผมไปขับขวางทางเขา
จอดขวางทางเขายืนยันเลยว่าผมไม่คิดจะขวางทางใคร
วินมอเตอร์ไซคันนั้นขับมาด่าผมด้วยถ้อยคำหยาบคายและตะโกนถาม
มึงเก๋าเหรอ ผมพยายามไม่ตอบโต้เพราะในรถยังมีเด็กนักเรียนด้วย
อีกหนึ่งคนอายุแปดขวบ ฝั่งนู้นเขาไม่ยอมครับเขาพาพวกมาอีกหนึ่งคัน
แล้วทางฝั่งรถตู้นะบอกว่า วินมอเตอร์ไซค์ใช้เหล็กสไลด์ฟาดเข้ามาในรถ
แล้วฟาดเข้ามาโดนที่หัวเขาด้วย เอามือกันไว้ มันเลยไปเข้าตรงคอครับ อืม
อันนี้เขาอ้างแบบนี้นะคนขับรถตู้นี่ฮะจังหวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไล่ไปแต่ละจุดแต่ละจุดคุณผู้ชมครับ หลังจากส่งเด็กเสร็จก็เลยไปปรึกษากับอาสาจราจร
บอกว่าผมทำยังไงดีรถผมโดนทุบรถด้วยแล้วก็โดนเขาตีมาด้วย
โดนเข้าไปที่ท้ายทอยเนี่ยนะฮะ อาสาจราจรก็เลยแนะนำให้ไปแจ้งความ
ปรากฏจังหวะนั้นไปเจอวินมอเตอร์ไซค์ขับตามมาปาดหน้าแล้วเอา
เหล็กมาฟาดที่รถรอบนี้โดนเข้าไปที่กระจกจนแตก เขาก็เลย
ตัดสินใจชักปืนออกมายิง สามถึงสี่ นัดอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
นี่นะฮะปืนที่ใช้ก่อเหตุเขายืนยันว่าเป็นปืนถูกต้อง
ถูกกฎหมายมีไว้ติดรถเพราะกำลังจะไปไร่ที่โคราชหยิบออก
มาปืนกระบอกนี้ครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าไร่เนี่ยมันเปลี่ยวก็เลย
เอาปืนมาติดตัวไว้เพราะแถวนั้นมีแต่ป่าทั้งนั้นเลย แล้วลอง
ดูแผลเขาหน่อยนะฮะที่เขาบอกให้ตำรวจดูเนี่ยที่บริเวณ
ท้ายทอยด้านซ้ายใต้กกหูเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมมันจะมีเหมือน
รอยถลอกถลอกคาดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาบอกว่าโดน
ฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้เหล็กสไลด์เนี่ยฟาดเข้ามาเขาเอา
มือขึ้นมาบังมันเลยโดนเข้าไปที่ท้ายทอยเขาบอกว่าถ้าเขา
ป้องกันตัวไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนหนักกว่านี้หรือเปล่า

แล้วก็ตะโกนด่าผม เก๋าเหรอเก๋าเหรอ แล้วผมเพิ่งโดนมานะใช่ไหมฮะ ก็ผมไม่
ออกใช่ไหมฮะ ผมก็เอาแล้วเหรอเนี่ย

ป้องกันตัวเลยผมยอมรับว่าตอนนั้นผมโอ้โหฟิวขาดมากเลย ครับ
ทำร้ายผมผมอุตส่าห์หนีด้วยนะ
ปีนหนีไปฝั่งนู้นก็แล้ว
ขับรถหนีมาก็แล้วยังตามมาอีก
ถ้าไม่พกผมอาจจะผมอาจจะโดนหนักนะนะ
ผมดูอาการแล้วแม่นว่าคลั่งอะ
คนขับรถตู้บอกว่าดูอาการฝั่งนู้นแล้วเหมือนคนบ้าคลั่ง
พยายามหนีแล้วก็ยังตามหาเรื่องไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยนะฮะ
ในขณะที่น้องชายของคนขับรถตู้ครับวันนี้เดินทางมาที่โรงพัก

คือคุณบอมเองก็ตกใจนะพอน้องเจอพี่เกิดภาพนี้ครับ
นี่ฮะคือโผล่เข้ากอดกันเลยอะ
ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งคือจังหวะที่เขามาเห็นหน้ากันปั๊บกอด
อดกันแน่นด้วยครับแล้วร้องไห้ฮะ
น้องชายคนขับรถตู้บอกว่าถ้าพี่ผมไม่ทำแบบนั้น
พี่ผมอาจจะเป็นฝ่ายโดนทำร้ายจนตายก็ได้นะ
แล้วยืนยันเลยว่าพี่ผมขับรถส่งนักเรียนมา สามสิบสอง ปี
ไม่เคยทะเลาะกับใครไปถามพ่อแม่เด็กก็ได้
ทุกคนรักและไว้ใจพี่ผมมาตลอด พี่ผมเป็น คนใจเย็น ครับเขาก็ ไป ดูธรรมช
จากนี้ไปเอาจริงนะกลัวเรื่องความปลอดภัย
แล้วไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมาเอาคืนหรือเปล่า
นี่คือน้องชายของคนขับรถตู้บอกนะครับ
หลังจากนั้นคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราเดินทางไปต่อครับ
ไปดังหมู่บ้านที่เกิดเรื่องไปคุยกับนายบูชาอายุสามสิบสี่ปี
นี่ครับนายบูชาเป็นเพื่อนฝั่งของวินมอเตอร์ไซค์ที่ถูกยิง
นายบูชาเนี่ยเป็นวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนกัน
ก็อยู่ในคลิปด้วยคลิปไหนคลิปที่รถตู้เข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วเหมือนกับมีรถ ตามมาครับ ภาพวงจรปิดอีกภาพหนึ่งฮะ ค่ะ
รถตู้เข้าไปเหมือนกับถนนในหมู่บ้านแล้ว
นี่ภาพนี้แหละครับเนี่ยฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยบูชาเนี่ยมาอยู่ในภาพเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วนะคนที่โดนยิงวินมอเตอร์ไซค์เพื่อนผม
พี่นั่นเขาเป็นคนดีนะเขาไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครเลย
ยืนอยู่หน้าป้อมยามเขาโมโหมากก็เลยจอดรถถาม

เขาทะเลาะกันกับคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน
หลังจากนั้นก็เลยขี่รถย้อนกลับไปหาคนขับรถตู้
เพื่อจะไปเคลียร์ฝั่งของพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่โดนยิง
ตอนนั้นเขาคงโมโหมากเขาใช้ด้ามเหล็ก
เขาใช้คำนี้นะฮะ จิ้มไป ค่ะ
จิ้มเหรอคะ ใช้ด้ามเหล็กจิ้มไปที่หน้าของคนขับรถตู้
ด้ามเหล็กนี้นี่ฮะ จิ้มไปที่หน้า
จิ้มไปที่หน้านี่เป็นเหล็กสไลด์มันยืดได้หดได้ครับ ค่ะ
แล้วก็ถามว่ามึงเก๋าเหรอประโยคนี้ตรงกัน
จากนั้นฝั่งของวินมอเตอร์ไซค์รุ่นพี่
เอาเหล็กเนี่ยฟาดรอบนี้ใช้คำว่าฟาดแล้ว
ฟาดเข้าไปที่กระจกรถตู้แล้วก็แยกย้ายกัน
วันนี้คนเจ็บบอกว่าหลังเกิดเหตุในหมู่บ้านก็ยังโมโหอยู่นะ
เลยตั้งใจที่วนรถไปนั่นน่ะกะว่าจะไปหาเรื่องเขาไม่หยุดใช่ไหม
รุ่นน้องวินมอเตอร์ไซค์บอกว่าไม่ใช่เขาอยากจะไปต่อว่าอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้คิดจะไปทำร้ายใครเลยให้ตายเถอะเนี่ยเขาพูดยืนยันแบบนี้ฮะ
ผมก็เลยถามเขาว่าพี่ไปกวนพี่แบบไปกวนอะไรเขาอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วพี่เบนเขาก็คงแบบจะโมโหเลยแบบเอาด้ามเหล็กจิ้มไปที่หน้าเขาเฉย
แค่จิ้มนะพี่ไม่ได้ว่าตีเขา
ก็จิ้มแล้วถามว่ามึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรออะไรอย่างนี้ครับ

เห็นครับเห็นมีเด็กอยู่เพราะมีเสียงเด็กร้องอยู่ครับ

เหมือนร้องแบบตกตกใจอะ เสียงกระจกแตกอะครับ
ครับ แต่กรีดร้องเฉยไม่ได้ร้องโฮอะไรขนาดนั้นครับ
แกก็รู้สึกผิดที่เขาวนรถกลับไปด่าอีกรอบหนึ่งนะ
แล้วก็ผิดตั้งแต่แรกเลยที่ไปตีกระจกเขาด้วย
เขาก็ยอมรับว่าเขาอาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อย
แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าแต่เรื่องแค่นี้ก็ไม่น่าถึงก็ต้องยิงเขา
ถ้าจะแจ้งความก็คือแจ้งเขาก็ยอมเขาก็จะยอมรับผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
บูชาก็ยืนยันว่าในฝั่งรุ่นพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาเอง
คือนายภูมิสิทธิ์เนี่ยก็ผิดด้วยเหมือนกันที่อารมณ์ร้อน
แต่ที่เขาบอกว่าด้ามเหล็กนี่ฮะเหล็กสไลด์จิ้มจิ้มไปเท่านั้นเอง

แต่แผลที่ใต้กกหูบริเวณเนี่ยฮะท้ายทอย
อันนี้ต้องไปตรวจสอบแล้วล่ะว่าเกิดจากอะไรโดนจิ้มหรือเปล่า

ต้องตรวจสอบว่าเกิดจากอะไรยังไงนะฮะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวทางคดีตำรวจก็ต้องว่ากันไป
ส่วนแม่ของเด็กเด็กที่อยู่บนรถตู้ครับ
แม่บอกว่าเพิ่งจะจ้างให้คุณลุงเขามาขับรถตู้รับส่งลูกวันแรกเองนะครับ

แล้วมาเกิดเรื่องแบบนี้ตกใจมาก
ถามว่าแม่แล้วแม่จะยังให้ลูกนั่งรถของคุณลุงต่อไปไหม
คุณลุงเขาไปยิงคนเจ็บกระสุนทะลุฝ่ามือด้วยเนี่ย
บอกเดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดดูก่อน
จริงๆก็ยังเชื่อลึกๆนะว่าลุงเขาเนี่ยอาจจะสุดทนแล้วหรือเปล่า ด้วยแกเป็นคนที่ใจเย็น ดูจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้แกก็คงใจเย็นสุดๆแล้วแหละเราก็รู้สึกกลัวอยู่นะเพราะว่าการที่พกอาวุธเนี่ยพกพกได้ด้วยเหรอในรถโรงเรียนเราก็มานั่งคุยกับแฟนนะนะมันมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถาม

ลูกเราเราไว้ใจให้เขามาส่ง
แต่ถ้ามีอาวุธในรถอย่างนี้เราก็กลัว
แต่ว่าถามในมุมของผู้ปกครองแม่ทั่วไป
เราก็รู้สึกไม่ไม่โอเคในเรื่องการมีอาวุธในในรถรับส่งโรงเรียน
ล่าสุดครับตำรวจโรงพักบางแก้วแจ้งข้อหา
พยายามฆ่า และการพาอาวุธปืนไปในที่ทางโดยผิดกฎหมาย ค่ะ
วันนี้ก็จะเรียกตัวนายสัมพันธ์ก็คือคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ย
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยตัวไปก่อน
ส่วนคนเจ็บตำรวจเตรียมจะไปสอบปากคำ
นะฮะเดี๋ยวจะไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลเลย

หากรักษาตัวเสร็จเรียบร้อยก็จะพาตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทางคดีหรือมีคำชี้แจงเพิ่มเติม